ปิดปากชูวิทย์ อย่าไปพูดพาดพิงเรื่องกัญชาเนี่ย
คุณชูวิทย์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คครับปิดปากประชาชนแบบนี้เลย
เหมือนเขามีอะไรนะเทปดำใช่ไหม
ปิดปากไว้ด้วย แล้วก็บอกว่าพรรคภูมิใจไทยร้องศาลให้ปิดปากผมในการต่อต้านกัญชาครับ
ผมได้ขอไต่สวนฉุกเฉินคุ้มครองชั่วคราวโดยครั้งแรกเมื่อวันที่สี่เมษายน
สารยกคำร้องแล้วก็ได้ยื่นใหม่เมื่อวานนี้ก็คือห้าเมษายน
คุณชูวิทย์โพสต์ยืนยันว่า เป็นสิทธิอันชอบธรรมของประชาชน
ในการต่อต้านกัญชาที่ไร้กฎเกณฑ์ควบคุมการปลดล็อกกัญชาออกจากบัญชียาเสพติด
เกิดจากพรรคภูมิใจไทยโดยนายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพรรค
และรัฐมนตรีสาธารณสุขแล้วก็บอกว่าการต่อต้านจะดำเนินการต่อไป
ไม่มีวันถอยแม้จะนำกฎหมายมาปิดปากผม
ผมก็จะไม่ถอยครับนี่คือคุณชูวิทย์ครับ